ที่เขาพนม แล้วใครมาแทงเขาตายอย่างโหดเหี้ยมขนาดนี้ บาด
แผลถูกแทงด้วยของมีคมครับทั้งที่หน้าที่คอแขนซ้ายกลาง
หลังรวมแล้ว ยี่สิบสี่ แผลตำรวจเข้าไปตรวจสอบครับจุดเกิดเหตุเป็นเหมือน
กับห้องนอนบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะก็จะเป็นสภาพแบบนี้นี่ฮะบริเวณ
ที่นอนของเขา แล้วก็จะมีหน้าต่างซึ่งไม่ได้สูงมากแล้วก็
จะมีร่องรอยคราบเลือดด้วยเนี่ยนะครับทั้งที่บริเวณขอบหน้าต่าง
แล้วก็ที่พื้นใกล้กับที่นอนของผู้ตายคือบริเวณจุดนี้ที่
ย้อมสีเอาไว้คุณมิ้นคุณผู้ชมไม่เจอร่องรอยการต่อสู้นะ
ครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันคาดว่าตอนเกิดเหตุ คนตาย
น่าจะนอนอยู่เพียงคนเดียวแล้วคนร้ายมันย่องเข้ามาแล้ว
กระหน่ำแทงจากนั้นปีนหน้าต่างหลบหนีไปอาจจะเข้ามาทาง
หน้าต่างแล้วออกทางหน้าต่างเหมือนกัน น้าผู้ตายครับนางวัน
ธนาบอกว่าบ้านหลังที่เกิดเหตุเป็นบ้านของนายนิวนิวเนี่ย
เป็นเพื่อนของคนตายรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายไปเฝ้าลูกคือเขาเนี่ยเคยมีเมียคุณผู้ชมดูภาพนี้นะครับใน
เอ็มธีรวุฒิเคยมีเมียอยู่กินมาเป็นสิบปี แล้วเลิกรากัน ค่ะ
ไปได้ไม่นานเขามีลูกกับเมียสองคนเป็นลูกสาวทั้งคู่
ครับลูกไม่สบายก็ลูกสองคนเนี่ยสองถึงสามเดือนก่อนเห็นว่า
มีอาการป่วยก็เลยมาเฝ้าดูแลลูกแล้วก็พาลูกมาอยู่ที่กระบี่ด้วยเพราะว่าพ่อมาทำงานรับจ้างกรีดยาง ปรากฏว่ามาดูแลลูกแล้วก็ขอมานอนบ้านเพื่อน นอนไปนอนมารู้อีกทีอ้าวโดนแทงตายซะแล้วน้าก็ช็อกวันนี้คุณสุชาดานักข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปที่
จุดเกิดเหตุโดยเฉพาะบริเวณห้องนอน บริเวณที่นอนเต็มไปด้วยรอย
เลือดและคราบเลือดนะครับนอกจากนี้ลักษณะเหมือนกับมีรอยเท้า
เปื้อนเลือดอะเป็นรอยเดินทางยาวเลยอันนี้คือภาพล่าสุดที่นัก
ข่าวของเราลงพื้นที่นะครับ และมีหน้าต่างเตี้ยๆตรงจุดนั้นด้วย
ที่หัวนอนเห็นไหมฮะ ในนิวพงศิษฐ์อายุ สามสิบ ปีครับเป็นเพื่อนผู้
ตายและเป็นเจ้าของบ้านบอกว่ารู้จักกับนายเอ็มมาตั้งแต่เล็ก
แล้วรักเคารพกันผูกพันกันเหมือนพี่และนี่คือรอยคราบเลือด
บริเวณขอบหน้าต่าง เขากับเอ็มผู้ตายไม่เคยทะเลาะบาดหมาง
กันมาก่อนตอนที่เกิดเรื่องตัวเขาเองก็หลับหมายถึงว่าตัวใน
นิวนะนิวก็นอนหลับอยู่เอ็มก็นอนอยู่แยกอีกห้องหนึ่งมารู้
อีกทีคือเมียของนิวเนี่ยมาปลุกว่าพี่เมื่อกี้หนูได้ยินเสียง
เหมือนลมหายใจเฮือกสุดท้ายอะค่ะเฮือกแบบนี้หนูไปดูอีกที
อ้าวเอ็มถูกแทงแล้วพี่เขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวกับ
เหตุการณ์นี้มาก่อนไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่าแล้วก็ยังไม่

เหตุตอนมามามาอยู่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย การเล่นครับไม่ใช่เรื่องน่าเล่นเลย อ่า ไม่เคยไม่เคยเล่าอะไร
ไม่ครับ ไม่รู้จักกันตั้งนานเลย รู้จักกันมากี่ปีแล้วคะ
เด็กหนึ่งดูแก อ๋ออยู่กับเอ็มมาตั้งแต่

นี่คือในนิวฮะให้สัมภาษณ์เสร็จปั๊บเดินเลย
อีกหนึ่งคนครับก็คือเมียของในนิวชื่อว่าคุณรสสุคน
อายุ สามสิบ ปีเธอยืนยันว่าตอนเกิดเหตุคือตัวของในนิวแฟน
เธอแยกนอนอีกห้องหนึ่งก่อนเกิดเหตุในเอ็มคนที่ตายเนี่ย
ไม่สบายก็เลยขอยากินแล้วก็แยกไปนอนอีกห้องก็คือห้อง
หลังที่เกิดเหตุนะฮะสักพักได้ยินเสียงดังโครมคลามสาม
ครั้งครั้งสุดท้ายได้ยินเสียงดังโครมคลามไม่พอมีเสียงเหมือน
กับลมหายใจเฮือกสุดท้ายวิ่งไปดูเอ็มถูกแทงแล้วครับ ปม
เหตุก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไรแล้วคนร้ายคือใครก็
ไม่รู้ แต่ทีนี้เธอให้เบาะแส คุณมิ้นคุณผู้ชมฟังตรงนี้ดีๆครับ
เมียของนายนิวบอกว่านอกจากบ้านของเธอที่อยู่กันตรงจุดนี้แล้วเนี่ยนะ
มันจะมีขนำขนำเหมือนกับเป็นเพลิงพักอะซึ่งก็มีครอบครัวของ
นายลูกกันมีนายลูกกันเป็นลูกจ้างสวนทุเรียนขนำหลังนี้ฮะ
ปลูกไว้ตรงนี้นะมีนายลูกกันอยู่กับเมียและลูกที่นี่ ทีนี้วัน
ที่เกิดเรื่องเนี่ยเห็นเมียของนายลูกกันเดินเข้าออกห้องของ
ผู้ตายหลายครั้งเธอเล่าให้ฟังแบบนี้นะไม่รู้ว่าเข้าออก
เพราะอะไรมันจะมีอะไรเชื่อมโยงหรือไม่ฟังเพิ่มเติมครับ
เหมือนที่ว่าแมวมันควัดกันดังคลกใช่ไหม
มันเงียบเงียบเงียบก่อนทักแป๊บแล้วก็ขึ้นมาใหม่อีก
แต่ว่าหนที่สามเป็นเสียงพี่เขาเองเลยอะดังขึ้นแบบเหมือน
กับหายใจไม่นั่นหนูก็เลยวิ่งเข้าไปเลยช่วงนั้นที่ว่าได้
เอกใจหนที่สามอะแต่เห็นไปตั้งแต่บ่ายเออตีสอง
คืนแต่ตอนนี้ก็ยังเห็นกลับบ้านทีบางทีบางที
คือแฟนเขาเมื่อวานเขามาอยู่นี่กับแม่เขาพาลูกมา
เล่นหนูก็ไม่แน่ใจนะเผื่อว่าพี่ก็นอนแต่ว่าแฟนก็เขา
เข้าออกในห้องแต่ประตูเปิดหมดไง ไอ้นั่นอาจจะเป็นไปได้

นี่คือเมียของนายนิว เพื่อนของผู้ตายที่เล่าให้ฟัง ทีนี้
หลังเกิดเรื่องครับปรากฏว่านายลูกกันก็หายตัวไปอีกคนก็
ยิ่งสงสัยเฮ้ยลูกกันหายไปไหนแล้วเกี่ยวอะไรหรือเปล่ากับการตาย
ในครั้งนี้ คุณสุชาดาเดินทางไปเจอกับนายลูกกันเลยฮะได้เจอ
แล้วนะครับนายวีรพงศ์คนนี้ครับนายลูกกันลูกจ้างสวนทุเรียนที่
หายตัวไปหลังเกิดเรื่องเจ้าตัวบอกว่าผมบริสุทธิ์ใจผมเดิน
ทางมาโรงพักเพื่อมาพบตำรวจ บอกว่าคืนนั้นเนี่ยผมเฝ้าสวน
ทุเรียนแล้วก็มีคนยืนยันว่าผมอยู่ที่สวนทุเรียน ไม่ได้มา ค่ะ
ฆ่าเขาเลย แล้วไม่ได้มีปมหึงหวงเมียด้วย บางคนตั้งข้อสงสัยว่า
สงสัยลูกกันห่วงว่าเมียเข้าออกห้องของผู้ตายหรือเปล่าก็เลย
ตามไปแทงไปล้างแค้นไม่ใช่นะครับ คนร้ายเป็นใครไม่รู้รู้
แค่ว่าคืนก่อนเกิดเหตุตัวเขาและเมียได้ยินเสียงตัวของใน
นิวและเมียของในนิวนะ นิวและเมียเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนของผู้
ตายทะเลาะกันไม่รู้ทะเลาะเรื่องอะไร และหลังจากนั้นมารู้
อีกทีอ้าวเอ็มที่มาขออาศัยนอนบ้านในนิวโดนแทงยี่สิบสี่แผลตาย

นั้น กับเขาทะเลาะนะครับพวกมันเดินแต่กิ่งเรียน ครับ ครับ อืม นิวนิวกับภรรยาเขาทะเลาะกัน แต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
อืม นี่ก็จะกวดปุ้งปั้งปั้งเราก็รบกันในครอบครัว แต่ผมไม่ไม่สนใจเลยหลายวันเร็วแต่ว่า พี่อาจจะหึงหวงที่ภรรยาไปนั่งอยู่ที่หน้าห้องของคนตาย
กับได้เลยกับเราเรื่องห่วงกันพุ่งกล้าเลย.
นี่คือคำยืนยันจากนายลุกกัน

ตำรวจโรงพักเขาพนมในพื้นที่กระบี่ครับเชิญตัวในนิวเมีย
ของในนิวแล้วก็แม่เพราะว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยสามคนนี้เป็นผู้
ใหญ่ที่อาศัยอยู่แล้วก็มีลูกเนี่ยอีกสองคนอยู่ด้วยรวมแล้ว
ห้าชีวิตก่อนที่นายเอ็มจะมาขอพักอาศัยระหว่างที่เฝ้าลูก
ด้วยเนี่ยนะครับเชิญทั้งหมดไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ปมสังหารเบื้องต้นคืออาจจะเป็นความขัดแย้งกับคนในบ้าน
หรือเปล่าหรือเป็นความขัดแย้งส่วนตัวตำรวจกำลังทำงาน
ครับในวันนี้ญาติของนายเอ็มก็ไปนำศพเพื่อรับร่างไปประกอบ
พิธีครับที่วัดท่างามตัวเมืองนครศรีธรรมราช คือเดิมเขาไปอยู่
ที่นครศรีธรรมราชก่อนจะมาทำงานกรีดยางที่กระบี่บรรยากาศ
โศกเศร้ามากครับ คุณสุชาดาส่งไม้ต่อให้กับนักข่าวของเรา
อีกคนคือคุณเบิร์ตวีรยุทธ์ในพื้นที่นครศรีธรรมราชนักข่าว
ไทยรัฐทีวีคุยกับอดีตเมียของผู้ตายคุณทิพย์สุดาวันนี้
อดีตเมียก็มาร่วมงานรดน้ำศพด้วยนะครับเธอเล่าให้ฟัง
คบหาอยู่กินกับผู้ตายมาสิบกว่าปี กินอยู่ด้วยกันอยู่ที่บ้าน
ของอดีตของผู้ตายนั่นแหละฮะที่นครศรีธรรมราชแล้วมีลูกสาว
คนคือเพิ่งจะเลิกเลิกรากันได้ประมาณสักปีหนึ่งแล้วก็พาล
ลูกเนี่ยย้ายไปอยู่ที่กระบี่ ไปทำงานที่สวนยางต่อมาลูกสาวคน
เล็กป่วยเป็นโรคแพนิคผู้ตายรักและห่วงมาก ย้ายไปรับจ้าง
กรีดยางอยู่ใกล้ๆจะได้ไปดูแลลูกด้วยนะครับแล้วก็พัก
อาศัยที่บ้านน้าซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของเธอเนี่ยไม่กี่กิโลเมตร
เดือนก่อนผู้ตายชอบแวะเวียนไปหาในนิวซึ่งเป็นเพื่อน
สนิท คืนเกิดเหตุไม่รู้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะตัวเธอ
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์รู้แค่ว่าที่บ้านของในนิวเนี่ยมีตัว
ในนิวเมียของในนิวแม่แล้วก็ลูกสาวอีกสองคนอยู่ที่บ้าน
หลังนั้น เราถามต่อไปว่าสงสัยไหมสงสัยในในนิวหรือเปล่า อดีต
ของผู้ตายบอกว่าไม่สงสัยหรอกเพราะเขาสนิทกันมากไม่น่า
โหดเยี่ยมถึงขนาดฆ่ากันได้ลงคอ
คืนนั้นอะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาไปนอน เพราะว่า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
แล้วก็กับหนู รบกันก็ไม่เคยรบกันนะมันไม่เคยพูดคำหยาบใส่หนูเลยกับนิวอะคือเหมือนพี่น้องเลยนี่
คืออยู่กันมานานหนูก็ไม่สงสัยนะ
ดังนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยยังเป็นปริศนาอยู่นะครับว่าใครเป็นคนทำแทงโหด ยี่สิบสี่ แผลจนนายเอ็มตายอย่างโหดเหี้ยมเนี่ยนะฮะ
พ่อของนายเอ็มครับคุณพ่อบุญเรืองบอกว่าตอนนี้พ่อยังไม่ขอออกความเห็นใดยังไม่รู้ว่าลูกชายไปสร้างเรื่องมีปัญหากับใครบ้าง
ก็ขอให้ตำรวจเขาทำงานก่อน แต่ในมุมของคนเป็นพ่อนะ พ่อเขารับไม่ได้ฮะที่ลูกมาถูกแทง ยี่สิบสี่ แผลโหดเหี้ยม
เห็นแผลบนร่างของลูกแล้วพ่อใจสลายเลยเดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ